คุณผู้ชมครับเกิดอุบัติเหตุสลดนะฮะ ที่จังหวัดสระบุรี
รถทัวร์เนี่ยนะครับออกมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดจะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครค่ะ
ปลายทางกรุงเทพมหานครในรถมีผู้โดยสารสักเกือบสี่สิบคนได้มิ้น
ค่ะนะหลับกันมานั่งกันมาปรากฏว่าพอมาถึงตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ รถพุ่งชนต่อหม้อสะพานต่างระดับสภาพเละแบบนี้ฮะ
ไม่เหลือซากรถเลยอะโอ้โหพังเหลือแต่โครงครับคุณผู้ชมฮะ
ข้าวของกระจัดกระจายแน่นอนครับมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
นี่คือรถทัวร์รถปรับอากาศสองชั้นครับสายกรุงเทพสุวรรณภูมินะฮะ
ทะเบียนเนี่ยหนึ่งศูนย์ขีดสี่สี่สองแปดร้อยเอ็ดชนเสาไฟฟ้าชนต่อหม้อสะพานต่างระดับ
ตรงหลักกิโลเมตรที่สี่ถึงห้าแถวหน้าห้างโรบินสันน่ะ
สระบุรีแก่งคอยน่ะ นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะ
คือสภาพเละแล้วกู้ภัยต้องมาช่วยกันแบบนี้
ฝั่งขวาของรถเขาบอกว่าตั้งแต่คนขับนะยาวมาถึงช่วงด้านหลังนะ
พังยับครับเนี่ยฮะ สภาพเป็นแบบนี้นี่คือตอนที่เกิดเหตุใหม่ใหม่เลยนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเห็นไหมครับคนยังนอนพลิกซ้ายพลิกขวาอยู่เลย
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานนี่แหละครับต้องมาระดมกำลังการกู้ชีพมา
ตำรวจมานะครับเพราะว่าผู้โดยสารกระเด็นออกนอกรถนะฮะนอนเกลื่อนถนนเสียชีวิตอยู่
ตรงนั้นเนี่ยนะฮะมีรายงานเบื้องต้นตอนแรกเลยนะ ห้าก่อนห้าศพชายชายสามหญิงสอง
ส่วนผู้บาดเจ็บนะครับถูกนำส่งโรงพยาบาลสระบุรีคุณผู้ชมดูสภาพฮะโอ้เห็นใจท่านเหลือเกินคงเจ็บ
มากนะครับส่งโรงพยาบาลไหนบ้างสระบุรีสิบสี่คน
เสาให้สี่คนแก่งคอยเจ็ดคนนะครับแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
สระบุรีอีกหนึ่งคนหนึ่งศพนะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจคาดว่าน่าจะเกิดจากการหลับในหรือไม่ก็หักหลบรถจากบริเวณไหน
แล้วก็เข้าสู่ต่อหม้อของสะพานต่างระดับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
กับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวตำรวจเขาจะตรวจสอบ
พวกกล้องวงจรปิดหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งครับ